เมื่อสองทีมฟุตบอลชั้นนำของเอเชีย

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

ห้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าของ ห้า แชมป์ประวัติศาสตร์ของไทย

เสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด